ข่าวแรกต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งณเดชน์เบลล่าเวียและทีมละครจากเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ
ที่สามารถฝากกระแสดราม่าคว้ารางวัลโทรทัศน์ทองคำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาครองได้สำเร็จ
ส่วนพิธีกรสาวคนเก่งจากไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง ของเรา พี่นิวนาวสุภานี
ก็สามารถคว้ารางวัลผู้บรรยายดีเด่นจากรายการลักษณะไทยมาครองได้เช่นเดียวกันค่ะ
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากค่ะเพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลอันทรงเกียรติ
เราเห็นรางวัลนี้ตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะแล้วเราก็เชื่อว่า ถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานทีวี
มาถึงจุดหนึ่งอะที่ที่มันพิสูจน์การทำงานของเราอะค่ะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยค่ะ
รวมไปถึงทีมงานฝ่ายรายการที่เขาตั้งใจทำรายการนี้อย่างดี
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ติดตามรายการสารคดีสั้นนะคะชื่อว่าลักษณะไทยค่ะ

คุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกวันนะคะสำหรับรายการลักษณะไทย
คือเนื้อเสียงพี่นิวนาวเนี่ยเขาเป็นคนที่เสียงเพราะ
ออกเสียงแบบชัดเจนด้วยยังไงก็ยินดีกับทุกรางวัล
โดยเฉพาะทีมละครบุภเพสันนิวาสบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
เจอกับกระแสดราม่าหนักมาก เรื่องของการตัดต่อไม่เนียนบ้างล่ะ
เรื่องของบทเขียนบ้างล่ะที่บอกว่าไปก๊อปปี้มาจากการ์ตูนดัง
แต่ในที่สุดก็สามารถคว้ารางวัลไปครองได้สำเร็จนะคะ
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลด้วย
นะคะก็มีฝีมือด้วยนะคะบวกกับกระแสเนี่ยก็เลยดังเปรี้ยงไปเลยนะคะ ถูกต้องแล้ว